ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ที่เขาเชื่อกันว่ามีพญานาคเฝ้าสมบัติอยู่
แล้วที่นั่นคือที่ไหนไปดูค่ะ
คือตอนนี้เวลาหกโมงแล้ว เดินเข้ามาแบบ
ขนลุกมาก เราได้เข้ามากราบ นางอัปสรา
มีพลังมากที่นี่วัดเขาโต๊ะครับ
อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์
แล้วที่สำคัญท่านผู้ชมที่นี่มีพญานาค
ดูบรรยากาศน่าขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณเนาะ
นี่คือสถานที่โบราณศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อย่างในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่คือวัด
ป่าเขาโต๊ะอยู่ที่ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรัก

ที่แห่งนี้คุณเห็นไหมเมื่อกี้มีบ่อน้ำ
เป็นบ่อน้ำพันปีนาคขอมโบราณนะ

เฝ้าดูแลปกปักรักษาบ่อน้ำตรงนี้
และบ่อน้ำซับเนี่ยก็สามารถรักษาอาการป่วยได้
อันนี้ตามความเชื่อนะคะคุณผู้ชม

เขาบอกอย่างนี้ว่าเขาพามาดูพอเขามาถึงเขาสัมผัสได้เลยนะ
ว่าที่แห่งนี้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ขนลุกไปหมดเลย

ก็คือบ่อน้ำพันปีที่เชื่อกันว่ามีองค์พญานาคเฝ้าอยู่ชาวบ้านเนี่ยค่ะจะมาขอน้ำจากตรงนี้สมัยโบราณคงจะเอาไปดื่มไปอาบไปอุปโภคบริโภคกัน และเขาก็เลยเชื่อว่า ครับ
น้ำตรงนี้ช่วยรักษาโรคได้
และบริเวณรอบเนี่ยค่ะก็จะมีรูปปั้นนางอับสราเห็นไหมคะ
มีปู่ฤษีแล้วก็มีพระพิคเนธด้วยคุณ
แล้วก็ด้านหน้าบ่อน้ำพันปีก็จะมีป้ายสลักหิน
แบบขอมโบราณกวนเกษียณมหาสมุทร

เขาก็เชื่อว่าคือที่อยู่ของพญานาค
เขาเชื่อว่าตรงนี้มีพญานาคปกปักรักษาคุ้มครองอยู่
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะคะ
ก็พาไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือใครเคยไปที่แห่งไหน
อยากจะร่วมแชร์กันยังไงส่งข้อมูลกันมาได้นะ
อธิบายแต่ละชื่อเขาเลยนาคา